ต่อกันที่ดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะการประกวดจบไปแล้วแต่ดราม่ามันยังไม่จบ
เมื่อวานนี้นะคะคุณปวีณสุดาเนี่ยน้องฟ้าใสเขามาแถลงทั้งน้ำตาเลย
แล้วมันก็มีช็อตอยู่ช็อตนึงแม้มีนางงามรุ่นพี่คุณบุ๋มปนัดดามาสวมกอด
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นี่ช็อตนี้เลยคุณผู้ชมค่ะว่าแม่บุ๋มไม่เป็นกลาง
มาว่าแม่บุ๋มว่าไม่เป็นกลาง บ้างก็ว่าเป็นนกสองหัวอ้าวแรงเข้าไปอีก
แต่ทำเป็นมาเห็นใจฟ้าใสแบบนี้งานนี้แม่บุ๋มขอเคลียร์ชัดนะคะว่าเธอไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะ
วันนั้นเนี่ยคือเตรียมเข้ารายการต่อแล้วเจอฟ้าใสพอดีน้องเขาน้ำตาไหลขนาดนั้นคุณขา
เรามีมิตรจิตมิตรใจเนาะ ถูกต้องคุณ ก็ต้องไปปลอบนิดนึง
ส่วนดราม่านางงามครั้งนี้ใครผิดใครถูกแม่บุ๋มเนี่ยบอกเลยฉันตอบแทนไม่ได้จ้ะ
แต่ที่รู้แน่งานนี้มีคนโป๊ะนะคะ

ในเหตุการณ์นั้นเมื่อน้องฟ้าใสเดินมาหาพี่ และมาพร้อมกับน้ำตา
ดิฉันปลอบใจค่ะ ดิฉันกอดให้กำลังใจค่ะ ไม่ว่าใครก็ตาม
จริงแล้วความสนิทของพี่พี่กับพี่ปุ้ยสนิทกันกว่านะ
กับฟ้าใสพี่ไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัว
คนต่างฝ่ายมองในมุมของตัวเอง
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ลงตัวกันก็เท่านั้น
แต่ละฝ่ายบอกในมุมของตัวเอง
ดังนั้นเอาแต่รับฟังแต่อย่าเอามาเป็นเรื่องของเรา
ไม่มีใครบอกความจริงทั้งหมด
คิดดีนะคิดดีนะ
งานนี้โป๊ะแตกระดับไหนเดี๋ยวก็ต้องคอยดู